คุณผู้ชมคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ไปที่คำชโนธจังหวัดอุดรธานี
ต่างก็ไปด้วยความหวังความศรัทธานะคะ
เห็นได้จากเงินทำบุญเงินบริจาคที่มีเป็นจำนวนมาก
ติดตามจากรายงานของคุณยุธยาตุ้มมีค่ะ
เงินบริจาคที่เข้าสู่คำชโนธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
แบ่งออกเป็นสองส่วนคือวัดสิริสุทธโธและเกาะคำชโนธ
แบ่งโซนดูแลกันชัดเจน
โดยพื้นที่บริเวณเกาะคำชโนธบริหารจัดการในรูปแบบคณะกรรมการ

ส่วนคณะกรรมการเป็นตัวแทนจากชุมชน เช่นนายกอบต กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ในตำบลบ้านม่วงและวังทอง
ในส่วนของฝั่งวัดนะครับซึ่งทางคณะกรรมการคำชะโนด
ไม่ได้เข้าไปดูเรื่องของการบริหารจัดการ
นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของวัดนะครับ ว่าเขาจะบริหารอย่างไรนั้นไม่ทราบนะครับ
ส่วนเงินที่จะอยู่ในตู้บริจาคในฝั่งคำชะโนดทั้งหมดนั้น

มีคณะกรรมการตรวจสอบได้มีเงินฝากในบัญชีทุกครั้ง
การใช้จ่ายก็เป็นลักษณะของการดูแลบำรุงรักษา
คณะกรรมการบริหารคำชโนธเปิดเผยรายได้ตลอดปี สองพัน
พบว่ายอดเงินบริจาคเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
จากเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนตุลาคม
มียอดเงินต่ำสุด หนึ่งแสนหกหมื่น บาท สูงสุด ห้าแสนแปดหมื่น บาท
ส่วนเดือนพฤศจิกายนยอดบริจาคพุ่งสูงกว่า หนึ่งล้านสองแสน บาท
และเดือนธันวาคมยอดบริจาคกว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
รวมแล้วตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีเงินบริจาคกว่า เจ็ดล้านห้าแสน บาท
ส่วนตัวเลขในเดือนมกราคมปีนี้ ยอดบริจาครวมแล้วกว่า สามล้านสองแสนบาท
และยอดบริจาคครั้งล่าสุดนับเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์
สูงถึงหนึ่งล้านสี่แสนบาท แสดงให้เห็นว่าเพียงแค่เดือนเศษ
มียอดบริจาครวมกว่า สี่ล้านหกแสนบาทแล้ว
ซึ่งเกินครึ่งของยอดบริจาครวมตลอดปีที่ผ่านมา
แม้ยังไม่ตรวจนับจำนวนคนเข้าไปเยี่ยมชมคำชโนธที่ชัดเจน
แต่ตัวเลขเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่ามีผู้ที่ศรัทธาพญานาค
เข้าไปกราบสักการะและทำบุญมากขึ้น
โดยคณะกรรมการบริหารคำชโนธยืนยันว่า
เงินบริจาคในส่วนของเกาะคำชโนธ
ถูกนำไปใช้จ่ายอย่างโปร่งใสและตรวจสอบได้
นำไปเป็นเงินค่าจ้างเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
นักการพันโรงลูกจ้างทำความสะอาดห้องน้ำ
รวมถึงติดตั้งกล้องวงจรปิดขยายลานจอดรถ
สร้างห้องน้ำเพิ่มเติม ซื้อรถขนขยะคันใหม่ ระบบเราก็อิงอิงแบบทางราชการ เวลาเปิดตู้บริจาค เราก็ให้ธนาคาร มาเป็นพยาน
สามารถตรวจสอบได้ครับก่อนจะทำอะไรก็มีโครงการเสนอมาก็ บันทึกประชุมเห็นชอบถึงจะ สร้างได้ ส่วนเงินบริจาคในพื้นที่ สามสิบเก้า ไร่ของวัดสิริสุทโธ
มีรูปแบบการจัดการคล้ายวัดทั่วไป
คือมีกรรมการเป็นผู้ดูแล

ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา

วัดสิริสุทธโธเป็นเพียงที่พักสงฆ์
ถือสิทธิ์ตามหนังสือสำคัญสำหรับหลวง
หรือนสลจึงนับเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์

ได้สั่งให้สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด

หรือยุบวัดสิริสุทโธและเตรียมหารือกับสำนักงานที่ดินว่าสามารถขอเช่าที่ดินและยกฐานะจากที่พักสงฆ์ให้เป็นวัดได้หรือไม่ซึ่งกระบวนการทั้งหมดอยู่ระหว่างดำเนินการและจะเร่งตรวจสอบเงิน
จากจากศรัทธาประชาชนให้เกิดความโปร่งใสที่สุด

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน